ไปต่อค่ะคุณคุณชนะคุณอยากเล่าอะไรวันนี้
ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับ

เพราะหลายคนเขาเห็นแล้วตกอกตกใจ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านในพื้นที่
โอ้ยรถดำคุณรู้จักรถดำไหม
ไม่รู้จัก รถบรรทุกไงแบบว่าสิบล้ออะไรแบบนี้
อยู่มาเป็นขบวนไปเนี่ยมาประท้วงนะ

แต่มาครั้งนี้เขามารวมตัวกันทำอะไร
ติดตามกันเลยครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ว้าว
นี่ไง

ภาวดีเลย เออใช่แต่อันนี้คนละเรื่องกันนะคะ
คนละเรื่องกันนะให้เข้าใจกันก่อนนะ

บุญกันครับคุณผู้ชมคือช่วงนี้เทศกาลงานบุญก็คือทอดกระถิ่น
อย่างนี้ครับงานกระถิ่นที่นี่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
มีรถดำก็คือรถที่แบบว่าขนดินเนี่ยเพียบเลยครับ
มาประมาณสักยี่สิบคันขับเข้ามาในวัดแห่งนี้

ขนดินเข้าวัด

เป็นโอ้โหเป็นกิจกรรมโบราณเลยนะน้อง ใบตอง นะ เป็นงานบุญใช่ ใช่

ขนดินขนทรายเข้าวัดครับคุณผู้ชมครับ

มีทั้งรถบรรทุกหกล้อสิบล้อก็มี
มาประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับ
มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ก็คือที่วัดใหม่สูงเนิน
ที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ไปถามตัวแทนกลุ่มขับรถบรรทุกหกล้อรับจ้าง
คุณเทพประธานเขาเผยว่าปกติก็รับงานจ้างขนดินทั่วไปนั่นแหละ
ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็อำเภอใกล้เคียง ค่ะ
แต่ทีนี้พอทราบข่าวว่าทางวัดจัดงานบุญทอดกระถิ่น
ชักชวนเพื่อนร่วมอาชีพกว่ายี่สิบคันเลยนะ
มาร่วมงานทอดกระถิ่นในครั้งนี้
เรามาแบบนี้กันดีกว่าพักพวกเราเนี่ยนะเน้นขนดินเข้าวัดนะ
ทางวัดเขาจะได้เอาไปทำประโยชน์ต่อไง
ไปถามนะครับตัวแทนพระสงฆ์วัดใหม่สูงเนินนะครับ
ท่านก็กล่าวว่าโอ้รู้สึกดีใจจริงแล้วก็รู้สึกแบบว่าปราบปลื้มมาก
คนรุ่นใหม่มาช่วยกันพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรือง
จากนี้นะครับทางวัดจะนำดินไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างวัด
หรือใช้ธรรมนุบำรุงปฏิสังขรพระพุทธศาสนาต่อไป

ค่ะ ผมก็เลยอยากจะบอกต่อว่า
หากใครนะครับต้องการขนดินหรือจะเอาดินเนี่ยนะฮะไปให้ที่วัดเพื่อทำบุญแบบนี้
ผมว่าติดต่อไปได้นะเขาก็ยังมีจัดทำกันอยู่นะครับ

หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สี่ หนึ่ง โทรไปสอบถามกันดูนะครับว่าอยากจะถากอยากทำบุญแบบนี้
ขนดินเข้าวัดร่วมด้วยเป็นส่วนหนึ่งได้ไหม
ทำยังไงดีเดี๋ยวถามพี่เขาเดี๋ยวเขาก็จะบอกวิธีเองล่ะครับ
อนุโมทนาบุญนะพี่นะแหมมากันเป็นคันรถแบบนี้เลย